ข่าวที่รถเนี่ยพุ่งเข้าชนบ้านใช่ไหม
มักจะอยู่แถวบางทีเป็นแยกบ้างทางสามแพร่ง
สามแยกสามแพร่งบ้าง คนก็จะสงสัยเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า ค่ะ
หรือว่าเป็นการไปตั้งบ้านไปปลูกบ้านในจุดที่ไม่ควรจะตั้ง
บ้านหลังนี้คุณผู้ชม รถพุ่งเข้ามาห้าครั้งแล้วอะ เฮ้ย
แล้วล่าสุดรถบรรทุกเลย อื้อฮือ โอ้โฮ
ภาพแรกเนี่ยรถพุ่งเข้ามาคุณผู้ชมนี่ตรงนี้นะ

คือรถตำรวจสายตรวจเนี่ยเห็นคนขับรถบรรทุกน่ะ
ม้วนตัวลงมา จากไอ้รถบรรทุกเล็กแล้วก็วิ่งหนีไป อ้อ
ใช่เหมือนว่าจะหลบหนีจากที่เกิดเหตุ

ครับนี่คือสี่ทุ่มวันจันทร์ที่ผ่านมา
นี่ตำรวจ จับได้นะ ค่ะ นี่ฮะจับมาได้แล้วคุณผู้ชม
ส่วนบ้านหลังที่โดนรถพุ่งเข้าไปเนี่ยเลขที่สี่สิบสองนะตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ห้า
ตะบนบ้านระกาศอำเภอบางบ่อที่สมุทรปราการครับ
ตัวบ้านเนี่ยนี่คุณผู้ชม ปลูกอยู่ตรงเนี้ยติดอยู่ริมถนนบางนาตราดเลย

ข้างกับสะพานคลองบ้านระกาศ
รั้วข้างบ้านนี่ยังมีโอ้โหพังเลย
ถ้าเกิดดูทางหน้าบ้านเหมือนกับเป็นทางถนนเล็ก
เออ นั่นหรือเปล่าทำให้รถพุ่งเข้ามาหลายคันเหลือเกินคุณผู้ชม เข้ามาค่ะ
สภาพเดิมเนี่ยความเสียหายก็ยังอยู่ในสภาพเดิมเลยนะ
จากที่รถบรรทุกสี่ล้อเล็กชนไปเมื่อแปดพฤษภา
เจ้าของบ้านชื่อพี่ชำนาญอายุหกสิบสองปี
เล่าให้ฟังว่าโอ้โหหนูที่ผ่านมาเนี่ยนะ
รถเนี่ยพุ่งเข้ามาชนบ้านพี่เนี่ยห้าครั้งแล้ว
แล้วคนขับส่วนใหญ่บอกหลับใน
นอกจากนี้ที่บริเวณกำแพงรั้วบ้านพี่เนี่ย มียันแล้วนะ โอ้โห
นี่นี่คือเอารูปเก่ามาให้ดูต้องใช้ยันในการป้องกันอย่างนี้เหรอ?

ต้องเอายันมาป้องกันนี่เมื่อปีสี่เก้าครับ
นี่ปีอะไรหกหก สิบ สิบเจ็ดปีแล้ว นี่อะไรแท็กซี่เหรอหรืออะไรเนี่ย หกหกโอ้ อันนี้ห้าหก
แท็กซี่แท็กซี่ เนี่ยเห็นไหมมียันกันอยู่ด้วย
ยันกันภัยนะคุณผู้ชมแต่กลายเป็นเรียกภัย ไม่อยู่
นี่ฮะ โอ้โห แล้วบริเวณกำแพงรั้วบ้าน
คือมียันก็กันอะไรไม่ได้ครับในบ้านมีรูปพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ก็ติดอยู่เพียบเลยนะ ก็ยังโดนรถพุ่งเข้าชนมาอีก
ครั้งที่พุ่งชนมันมีอะไรแล้วบ้างเนี่ย
เออไหนไหนลองฟังเสียงเจ้าของบ้านหน่อยครับ วันนี้ก็เป็นหนที่ห้าแล้ว ครับผม หนแรกก็เป็นรถเมล์สายกรุงเทพระยอง ครับแล้วก็มาปิกอัพ แล้วพอทำบ้านเสร็จแล้ว หนที่ห้าแล้ว

แขวนไว้อะไรก็ช่วยบ้านพี่ชำนาญไม่ได้เลยครับ

จะได้กันไม่ให้รถที่หลับในหรือว่าเสียหลัก
พุ่งเข้ามาชนบ้านพี่เขาอีกนะครับ